วันนี้มีประชุมคอรมอนัดพิเศษนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
ก่อนจะเข้าทำงานอย่างเต็มรูปแบบนะครับจะแถลงนโยบายในสิบเอ็ดกันยายน
คือวันจันทร์หน้านี่ฮะท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
มาด้วยรถส่วนตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่เจ็ดล้านเก้านี่คันนี้นะครับ
มาที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มาแต่เช้าแล้วฮะสักการะพระพรหมบนดาดฟ้าของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล
เพื่อความเป็นสุริมงคลก็มาพร้อมกับรองนายกท่านต่าง นี่นะฮะ
จากนั้นก็ได้ ถือโอกาสตรงนี้เนี่ยได้ชมทิวทัศน์โดยรอบของทำเนียบรัฐบาล
จากด้านบนของตึกไทยคู่ฟ้านะฮะ แล้วก็หันมาโบกมือทักทายกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ

หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีลงมาสักการะพระภูมิเจ้าที่ศาลตาศาลยาย ที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ทำเนียบรัฐบาล
นี่ฮะก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคุณเศรษฐาทวีสิน
พร้อมกับบอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าตอนนี้สบายใจนะฮะแล้วก็ได้ขอพร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองปกป้องบ้านเมืองในทุกๆเรื่อง
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีท่านต่างนะครับวันนี้ก็เข้าทำเนียบเหมือนกัน
นี่คุณสมศักดิ์เทพสุธินนะครับรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปเก่าแก่ของจังหวัดสุโขทัยนะฮะนี่พื้นที่ของคุณสมศักดิ์เนี่ย
มาที่ห้องทำงานด้วยนะครับบนชั้นสี่ของตึกบัญชาการ
เอาเลิกเอาชัยนะฮะก็มีภรรยานะครับคุณอนุวัลเทพสุธิน
แล้วก็รัฐมนตรีหรือว่าสอสอของพักเพื่อไทยนะฮะเกือบสามสิบคนนะครับ
ที่มาร่วมแสดงความยินดี อีกท่านหนึ่งที่ถือฤกษ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงวันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะ
ไปดูกระทรวงเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับแปดนาฬิกาสิบเก้านาที
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
วันนี้นัดรัฐมนตรีช่วยนะฮะก็คือคุณชายาพรมมานะครับ
อ่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คุณอนุชานาคาสัยเนี่ย
มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงพร้อมกัน นักข่าวก็สังเกตว่าคุณชัยยานี่
นัดกันผูกเน็กไทยสีเขียวมาเหมือนกันหรือเปล่า อ่า
คุณอนุชานาคาสัยก็มาด้วยนะครับไปไหว้ สารพระภูมิชัยมงคล
ทาเวสุวรรณสารตายาย พระพิรุณทรงนาคนะครับ
ซึ่งนักข่าวก็สังเกตบอกโอ้ร้อยเอกธรรมนัฐนี่
ตั้งใจขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเนคไทสีเขียวที่ผูกมาในวันนี้เป็นสีที่ชอบอยู่แล้วนะครับ
โดยปกติแล้วจะผูกเนคไทตามสีวันนะฮะอย่างวันนี้วันพุธก็สีเขียวพอดีนะฮะ
เนื่องจากประเมินแล้วตอนนี้ เรากำลังแรงหนักมาก
โดยเฉพาะทางภาคอีสานกำลังสาหัส
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ
ในวันศุกร์นี้ก็ผมกับท่านชัยวาท่านนุชา

ซึ่งซึ่งเราต้องมีมาตรการเร่งด่วน
นะครับแล้วก็มาตรการที่เตรียมสำหรับภัย

แล้วก็ปีปีต่อไปจนครบวาระนะครับเลือก
ทีนี้ค่ะต่อเนื่องจากที่พี่อุ๋ยบอกนะคะ

แต่วันนี้จริงแล้วมีเอกสารออกมาแล้ว
เป็นเอกสารแถลงนโยบายของรัฐบาล
ทีนี้พอไปอ่านรายละเอียดในเอกสาร
ปรากฏว่ามันมีหลายนโยบาย
ที่เคยหาเสียงเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง
แต่ทำไมไม่ปรากฏอยู่ในเอกสาร
เช่น รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายอย่างนี้ค่ะ

ทำไมไม่มีปรากฏเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
แต่ดูเรื่องสีสันของรถประจำตำแหน่งกันอีกสักหน่อยนะคะ
คือวันนี้ค่ะนายกเศรษฐา

ก่อนไปร่วมงานลองนั่งรถประจำตำแหน่ง

เคยนั่งตอนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

กาดซีดานลองสีดำทะเบียนสี่
กไก่คอควายสองเก้า

ในสมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นรถประจำตำแหน่งแล้วก็รับรองแขกคนสำคัญของรัฐบาล

เรื่องของความสูงของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา
ท่านสูงเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรตอนแรกคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
หรือว่าท่านนั่งไม่สบายหรือเปล่ารถซีดานนะคะ
ท่านตัวสูงขายาวศีรษะติดเพดานรถหรือเปล่า

ภาพขวาพยายามไปลองนั่งด้วยอะไรด้วย
แล้วท่านก็ตัดสินใจนั่งรถตู้ดีกว่า
รถตู้ที่ใช้เงินตัวเองซื้อค่ะ

ทีนี้ก็มีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ
มีว่าที่เลขานุการนายกก็ติดตามไปด้วยนะคะ

แล้วไม่ใช้เบนท์ก็ใช้รถตู้ที่ซื้อมาเองเนี่ยค่ะ
คือท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็เข้าพักเพื่อไทยด้วยนะคะ
บอกกับนักข่าวว่าไม่ใช่ศีรษะติดแบบหลังคารถนะ
เพราะว่าเบนท์ก็เป็นคันเดิมที่พลเอกประยุทธ์ใช้

แต่ท่านคงสะดวกกับการนั่งรถตู้มากกว่าค่ะ
ใครบอกว่า

ต้องซื้อใหม่ รถประจำตำแหน่ง

ก็เหมือนนักข่าวบอกว่าท่านนายกเศรษฐาบอกว่าอาจจะสลับกันใช้
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีคนแซวไงหรือว่าทะเบียนรถประจำตำแหน่งมันเป็นเลขสองเก้า
นายกคนที่ยี่สิบเก้าท่านคนที่สามสิบแล้วไง

คนแซวแบบนี้ไงคะแต่ท่านบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าเก้านาฬิกาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปตั้งแต่ต้นว่ามีการประชุมคอรมอลนัดพิเศษนัดแรกใช่ไหมคะ
นายกเศรษฐาก็บอกว่าไม่ได้เป็นการสั่งการอะไร
วันนี้เป็นการคุยกันรับฟังความคิดเห็น
หาแนวทางวิธีการในการทำงานยึดหลักกฎหมาย
ความชอบทำเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ
ให้เกียรติข้าราชการเวลาสั่งงานด้วย
ทีนี้เอกสารการแถลงนโยบายของรัฐบาลมีออกมา
แล้วอย่างที่มิ้วบอกว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมไม่มีบางนโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้
เช่นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
นายกก็ชี้แจงว่าคือเอกสารในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันนี้
เป็นการแถลงในภาพรวม
รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แต่ยืนยันว่าก็จะดูระบบขนส่งแบบทั้งหมดแบบทั้งระบบแบบองค์รวม
เชื่อมต่อทุกสายด้วยบัตรใบเดียว
ทำทันทีไม่ต้องรอนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะไปนั่งเป็นประธานคณะกรรมการ

แต่ก็ยังไม่ได้มีชื่อผอบตรคนใหม่ในใจ
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการ
แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการอยากให้เป็นธรรม
ดูที่ผลงานไม่ใช่การซื้อขายตำแหน่ง
อันนี้นายกบอกว่าหมายถึงทุกหน่วยงานเลย
ช่วงที่นายกเศรษฐาออกจากโพเดียม
ยกมือไหว้นักข่าว
นี่ค่ะคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเหมือนนักข่าวที่ตามนายกไหมคะ
ว่าท่านนายกเศรษฐาท่านไหว้สวยมากนะ

นักข่าวถึงท่านเอ่ยปากเลยว่าท่านรู้ไหมว่าท่านเป็นคนไหว้สวยมาก
ท่านนายกเศรษฐาก็โค้งรับแล้วก็ยิ้มค่ะ
ไม่ครับทำทันทีครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มดูแลทันทีครับ
เราต้องมาเอาระบบการขนส่งทางรางทั้งหมดนะครับมาเชื่อมต่อกันให้เป็นรูปธรรมนะครับ
แล้วก็มีบัตรใบเดียวนะครับแล้วก็ดูซิว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ขอไปทำงานก่อนแล้วกันครับนี่ยังไม่ได้เข้าเข้ากระทรวงเลย
ทางท่านรัฐมนตรีสุริยะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ ขอโอกาสนิดนึงนะครับ
ทราบว่าทุกเรื่องเร่งด่วนหมดนะครับ มีมีความกดดันอยู่แล้วครับ
มีความกดดันอยู่แล้วเพราะปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อาสาเข้ามาทำงานแล้วก็ต้องก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้นะครับ
มีความตั้งใจจริงครับขอเวลานิดนึงนะครับขอบพระคุณครับ ท่านเลขา อ่าท่านไหว้สวยจริงๆนะคะมีสีสันอีกนิดนึงคือมีสำนักข่าวบางสำนักเขาจัดอันดับความสูงของผู้นำประเทศทั้งที่ยังดำรงตำแหน่งแล้วก็ลาตำแหน่งไปแล้วท่าน
ยกเศรษฐาเป็นรองแค่คนเดียวเองนะประธานาธิบดีเซอร์เบียสูง